พูดถึงอุปกรณ์สำคัญในยุคดิจิทัลอีกอุปกรณ์หนึ่งก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ
ทุกคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งเครื่องด้วยซ้ำไปเพราะว่าอุปกรณ์มือถือนี้นะคะ
เป็นอุปกรณ์สื่อสารที่สะดวกรวดเร็วเป็นลักษณะของสมาร์ทโฟนใช้งานได้ง่าย
สะดวกสบายตอบโจทย์ความต้องการแต่คุณผู้ชมค่ะยิ่งใช้มากเนี่ย
ก็ยิ่งทำให้แบตเตอรี่เสื่อมมากขึ้นด้วยและยิ่งเราใช้เนี่ย
คุณภาพของแบตก็อาจจะเสื่อมลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้ค่ะคุณจีรภาสุริสุขนะคะมีคำแนะนำแล้วก็วิธีที่จะ
ชาร์จแบตโทรศัพท์อย่างไรไม่ให้เสื่อมคุณภาพเร็วมาให้ติดตามกันด้วย

ไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้มาก้มอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน
แน่นอนว่าพลังงานของแบตเตอรี่ก็ต้องค่อยๆหมดไป ผู้ใช้อย่างเราก็ต้องหาที่ชาร์จเพิ่มพลังงานให้แบตเตอรี่ต่อ
แต่วิธีการชาร์จนั้นบางครั้งอาจกลายเป็นวิธีที่ไม่เหมาะสมได้ค่ะ
โดยเฉพาะการชาร์จแบตเตอรี่พร้อมกันหลาย ๆ เครื่องบนปลั๊กพ่วงเดียวกัน
แถมสายชาร์จก็ระยงระยางพันกันเต็มไปหมดแบบนี้
อาจารย์ประจำภาควิศวกรรมโทรคมนาคมบอกว่า
แม้กระแสไฟของโทรศัพท์มือถือจะไม่ส่งผลต่อคุณภาพของแบตเตอรี่
แต่พฤติกรรมนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมค่ะ
เนื่องจากไฟเนี่ยต้องแยกว่าเป็นไฟเนี่ยมีสองส่วน
ก็คือเป็นแรงดันต่ำกับแรงดันไฟบ้านนะครับที่เราเรียกว่า สองร้อยยี่สิบ นะครับ
ตัวที่เป็นแรงดันต่ำเนี่ยตัวที่ออกมาจากอะแดปเตอร์

เพียงแต่ว่าด้านที่เราเสียบเต้าเนี่ยมันจะเป็น
ร้อยยี่สิบ งั้นเวลาที่เราไปเสียบพันกันเนี่ยเราอาจจะเผลอเลอ
มือไปโดนตรง สองร้อยยี่สิบ ได้ ซึ่งในส่วนนั้นก็จะเป็นอันตราย
แต่ถามว่าหลังจากอะแดปเตอร์ผ่านมาแล้ว

ถึงแม้มันจะพันกันหรือมันอาจจะไปโดนกันบ้าง
ก็ไม่ไม่ถึงขั้นเป็นอันตราย
แต่อุปกรณ์ก็อาจจะเสียหายได้แค่นั้นเองครับ
ส่วนใครที่มีพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือชนิดที่
แบตหมดเกลี้ยงจนเครื่องดับบ่อยนั้น
ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำค่ะ
เพราะจะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นั้นเสื่อมวัย
และส่งผลให้การชาร์จแบตนั้นไม่ค่อยเข้า

พอชาร์จไม่เข้าก็อาจจะเปิดอาจจะเปิดติด
เราอาจจะต้องเสียบแล้วก็เปิดแล้วมันก็อาจจะเปิดได้
แต่ว่าแบตเตอรี่อาจจะเก็บประจุไฟไม่ได้

ควรมีพลังงานของแบตเตอรี่เหลือไว้สักนิด
เพื่อป้องกันแบตเสื่อมไวค่ะ
ส่วนวิธีที่ว่าเมื่อซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ที่ออกมานั้น
จะต้องมีการชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ค้างคืน
เพื่อกระตุ้นพลังงานของโทรศัพท์มือถือนั้น
วิธีนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ผลกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆที่ออกมาค่ะ
โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่ออกมานั้น
ใช้วัสดุผลิตแบตเตอรี่ต่างจากโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆที่ผลิตด้วยนิกเกิลแคดเมียม
ทำให้ต้องมีการกระตุ้นพลังงานของแบตด้วยการชาร์จสำหรับเปิดใช้งานครั้งแรก
เพื่อให้แบตเตอรี่นั้นจดจำรอบของการชาร์จไว้ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในการที่บอกว่าจะกระตุ้นชาร์จ แล้วต้องให้เต็มก่อนในครั้งแรก
เพื่อที่จะได้แบตเตอรี่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยก็อาจจะเป็นไม่จริงนะครับ
อาจารย์ประจำภาควิศวกรรมโทรคมนาคมแนะว่า
ชาร์จไปเล่นไปนั้นนอกจากจะเกิดความเสี่ยงที่จะถูกไฟดูดแล้ว
จะทำให้แบตเตอรี่มีความร้อนสูงจึงไม่แนะนำค่ะ
แต่ถ้าหากต้องการให้แบตเตอรี่ชาร์จเต็มเร็ว
ควรชาร์จกับปลั๊กหรืออแดปเตอร์ที่มาจากไฟบ้านโดยตรง
และการชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ทั้งคืนหรือแม้จะชาร์จเต็มแล้วนั้น
ก็ไม่ทำให้คุณภาพของแบตเสื่อมไวค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน